นาฬิกาสามสิบห้านาทีข่าวเย็นไทยรัฐไปที่ชนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
แม่คนนี้ทนไม่ไหวนะฮะพาลูกสามคนไปแจ้งความบอกสามีใหม่เนี่ยตีลูกติดของฉันเนี่ยเป็นลูกคนกลาง
ตียังไงให้เด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบเนื้อแตกเลยไม่ใช่จุดเดียวด้วยนะฮะ
นางสาวธิดารัตน์นะครับเธออายุสามสิบเอ็ดปีนี่ฮะบ้านเดิมอยู่ปทุมธานีนะนี่พาไปกับทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ชลบุรี
เป็นลูกสาวหกขวบอยู่กับสามีใหม่นะคือนายกีโซรุกุมารซิงอายุสามสิบห้าปี
เขาประกอบอาชีพนะฮะคือตระเวนขายเครื่องประดับไปตามตลาดนัด
ในพื้นที่ตะบนเสม็ดชนบุรีนะครับเพิ่งมาขายได้ไม่นาน
วันเกิดเหตุในซิงเนี่ยทำร้ายลูกชายคนกลางอายุเจ็ดขวบ
เอาสายไฟตีอะสายไฟเหนียวแค่ไหนลองดู
สายไฟตีเนี่ยฮะรอยแผลครับตีตีสักสิบครั้งได้
ทำให้ลูกได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกเป็นรอยช้ำกลางหลังแล้วมีรอยไหม้สี่แผล
ทั้งหมดแม่นับดูสักสิบแผลได้
หลังเกิดเหตุก็ขับรถหนีแล้วทิ้งเธอกับลูกทั้งสามคน
ไว้ที่โรงแรมปิ๊กนิกที่ชนบุรีนั่นแหละ
เธอเรียกร้องให้ตำรวจติดตามตัวสามีใหม่มาดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายครับ
เรื่องต้นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ชนบุรีนะครับ
ก็เห็นว่าแม่เนี่ยคือเลี้ยงลูกสามคนไม่ได้เพราะต้องออกไปขายของตามตลาดนัด
เดี๋ยวจะรับเอาไว้ก่อนรับดูแลให้ก่อนแล้วจะประสานญาติให้มารับตัวไปเลี้ยงต่อไป
พันธบทเอกชนะชัยเกษมวงท่านผู้กำกับการสพเสม็ดนะครับ
บอกว่าตอนนี้เด็กอยู่กับเจ้าหน้าที่พมชนบุรีเดี๋ยวต้องรอเพราะว่าเป็นเด็ก
ยังไงต้องรอทีมสหวิชาชีพมาสอบสวนมาตรวจสอบร่องรอยบาดแผลที่อยู่บนตัวเด็ก
แล้วก็รอคำยืนยันจากญาติและแม่ของเด็กอีกครั้งว่าตกลงพ่อเลี้ยงทำร้ายไหม พ่อเลี้ยงทำร้ายไหม ค่ะ
ถ้าทำร้ายจริงจะออกนะฮะหมายเรียกมาสอบสวนแล้วก็หรือว่าออกหมายจับดำเนินคดีต่อไปครับ ค่ะ